อาจจะสลับบรรยากาศไปดูเรื่องของอาหารการกินกันบ้าง
ไปดูเรื่องของสเต็กเอาจริงๆปกติแล้วขวัญเองก็เป็นคนไม่ได้เชี่ยวชาญด้านสเต็กสักเท่าไหร่

แล้วสั่งเป็นเหมือนเป็นสเต็กหมูอะ
แล้วเขาใช้คำว่า เอ้า ไปได้ซอยจุมาแทน
ตอนแรกก็ไม่รู้ด้วยนะซอยจุของเขาหมายถึงอะไรต้องไปถามคนอื่น

คือเหมือนกับเนื้อดิบอะไรประมาณแบบ นี้ เออ เนี่ย
คุณผู้ชมลองถามคุณผู้ชมดูส่งข้อความเข้ามาตอบเราหน่อยก็แล้วกัน
ถ้าแบบนี้คุณผู้ชมทานไหม นะ ค่ะ
แต่พอหันจะจิ้มเข้าปากชะงักกันไปเลย
เพราะว่าเนื้อหมูมันยังดิบอยู่เลย
ไม่ใช่แค่สเต็กหมูสเต็กไก่

ปลาดอลลี่โอ้จริงด้วยอะมันยังแดงๆอยู่เนอะข้างในอะ มัน มันคือ

แต่พอหั่นเข้าไปข้างในแล้วไม่สุกสักอย่างอะ เออ โอ้นี่ไง
อันนี้ไม่รู้ผ่านการทอดไหมเนอะเอออ่าทีนี้ลูกค้าสาวคนนี้ก็เอามาโพสต์ไว้ค่ะ
แน่นอนว่ามีคนเอาไปแชร์ต่อเยอะแยะมากมายเลยเจ้าตัวก็ระบุแบบนี้ว่าสั่งสเต็กร้านแห่งหนึ่ง
แถวย่านลาดพร้าวผ่านบริการ เดลิเวอรี่ นี่แหละสั่งมาหกเมนูเป็นรายการสเต็กสี่เมนูค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยก็หกร้อยกว่าบาทได้ค่ะอาหารมาส่งอย่างที่เห็นโอ้ย
ดิบหมดเลยกินไม่ได้เขาบอกเจ้าของร้านไม่ขอโทษหรือรับผิดชอบอะไรด้วย
และยังขู่ว่าให้ไปเจอกันที่ศาล ทีนี้เขาก็เลยไปโพสต์ค่ะ
โพสต์เตือนภัยแล้วก็แชร์ประสบการณ์แบบนี้พอแชร์ออกไปปุ๊บ
ชาวเน็ตเนี่ยก็เข้าไปถล่มที่เฟซบุ๊คของร้านสเต็ก
จนต้องปิดเฟซบุ๊กหนีเลยค่ะแต่เราต้องฟังความทั้งสองข้างคุณผู้ชมคะ
เราไปฟังเจ้าของร้านเขาชี้แจงบ้าง เขาชี้แจงผ่านทางเพจ Facebook
มีใจความในการชี้แจงว่าเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาก็เลยปิดร้านวันนี้
เพิ่งสร้างทราบเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้หนีหายไปไหนค่ะ
เบื้องต้นตรวจสอบข้อความและเนื้อข่าวจากสื่อข่าวต่างๆแล้ว
ขอชี้แจงนะคะว่าเหตุการณ์นี้ลูกค้าออเดอร์วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน
ต่อมาลูกค้าติดต่อมาตอนเวลาประมาณสักสามทุ่มห้าสิบสอง
ร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องอาหารก็เลยบอกลูกค้าให้ส่งภาพสินค้ามาก็แล้วกัน
แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เลยโพสต์ภาพแชทการสนทนา
ระหว่างตัวทางร้านกับตัวลูกค้า
เบื้องต้นเขาบอกไปว่าเขายินดีจ่ายค่าเสียหายอาหารทั้งหมดที่ลูกค้าอยากเอาคืน
ก็คือสองร้อยสิบสามบาทที่ทานไม่ได้ก็คืนเงินทั้งหมด
ไม่ได้คืนเฉพาะเมนูตัวสเต็กนะคะ
คืนเงินทั้งเมนูไม่ได้คืนเฉพาะตัวสเต็ก
ต่อมาลูกค้าไม่พอใจต้องการเงินออเดอร์อื่นๆที่มันไม่ได้มีปัญหาคืนด้วย
เขาบอกว่าเบื้องต้นก็ยินดีจ่ายถ้าเกิดลูกค้าไม่พอใจ
ส่วนที่พูดไปเรื่องของศาลล่ะเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะมันเคลียร์เรื่องของการซื้อขายกับไลน์แมน

ก็เอาเป็นว่าสรุปเขาบอกเขายอมรับผิดแหละ
แล้วก็บอกว่าทุกลูกค้าไม่พอใจก็สามารถรีวิวสินค้าได้
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะก็คิดแค่ว่าถ้าหากลูกค้าจะทำอะไรมากกว่านี้เกินเหตุ
ก็อาจจะต้องกันไปจบกันที่ศาลเพราะเหมือนกับมันจะมีลักษณะของการเถียงกันไปเถียงกันมา
เออนะในแชทอะล่าสุดทีมข่าวก็เราติดต่อไปพูดคุยนะคะกับลูกค้าลูกค้าสาวรายนี้เจ้าของโพสต์
ก็บอกว่าเห็นข้อความของร้านค้าแล้วแหละเธอบอกว่าแบบนี้มันเป็นการชี้แจงแต่ไม่ได้ออกมาขอโทษ
คือเธอก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจอะ เออแล้วเธอก็เล่าในส่วนของเธอนะคะ ค่ะอืม
แต่เอาเป็นว่าทั้งสองฝ่ายมีลักษณะของการชี้แจงที่อาจจะมีความคลาดเคลื่อนจากกันพอสมควรนะคะ
เอางี้เดี๋ยวลองฟังเสียงเจ้าของโพสต์ดูค่ะ
หนูก็เลยส่งให้เขาส่งให้เขาเสร็จเขาก็พูดเหมือนกับว่าจะรับผิดชอบจะแบบว่าจะโอนเงินให้
ใช่ค่ะหนูก็เลยบอกเขาไปเขาบอกไม่เป็นไรครับเอาเลขมาเดี๋ยวผมโอนให้ปุ๊บ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงหนูก็จะมากินข้าวหนูแหละ
หนูก็ไม่ได้อะไรไม่ได้แบบว่าไปเร่งเขาเขาก็ยังไม่โอนนะคะ

พอเปิดจะกินอีกกล่อง ก็ไม่สุกอีก เป็นสเต็กไก่ทอด ครับ
ก็ไม่สุกหนูก็ถ่ายส่งให้เขาว่า อ้าว เนี่ย เนี่ยอีกกล่อง
สรุปไม่ไม่ไม่สุกสักกล่อง หนูก็เลยถ่ายรูปให้เขาดูแล้วก็บอกไปอย่างนี้
เขาก็เลยพูดมาว่า อ่า ถ้าคุณไม่พอใจคุณก็ไปรีวิว
คุณก็ไปรีวิวเอาเองนะครับ เพราะ อาหารคุณได้ครบถ้วนอืมครับ
แล้วผมก็จะไม่ขอคืนเงินสักบาทเขาบอกเงี้ย อืม
อันนี้คือการชี้แจงจากทางลูกค้าสาวรายนี้นะคะ
แล้วเธอก็บอกด้วยว่าจริงเธอก็เห็นใจร้านนะ
เพราะว่าตอนนี้ชาวเน็ตไปโจมตีเยอะแต่เธอแค่อยากจะให้ยอมรับผิด
แล้วเอาไปปรับปรุงคุณภาพของอาหารดีกว่า
ก็ทิ้งท้ายว่าหลังจากนี้คงไม่กล้ากินสเต็กไปอีกพักใหญ่อะค่ะ
ก็ขอให้จบลงด้วยดีแล้วกันนะคะ แล้วนะคะ

คือร้านอาหารถ้าสั่งทำไม่ดีลูกค้าเขาก็เกิดความไม่ประทับใจ